วันพรุ่งนี้เช้าจะมีการประชุมคณะรัฐมนตรี
นอกสถานที่หรือว่าคอรมอสัญจรที่จังหวัดสุโขทัยเนี่ย
เป็นการประชุมคอรมอสัญจรครั้งสุดท้ายของปีนี้
วันนี้นายมนตรีและคณะรัฐมนตรีลงพื้นที่แล้วนะครับ
ไปตรวจเยี่ยมประชาชนไปตรวจพื้นที่พิศนุโลก
ก่อนที่พรุ่งนี้จะประชุมคอรมอสัญจรกันที่สุโขทัย

นายกรัฐมนตรีพร้อมคณะรัฐมนตรี
เปิดฉากประชุมคณะรัฐมนตรีนอกสถานที่
สนับสนุนโดยบริษัทประชารัฐรักสามัคคีพิษณุโลก

และพบปะประชาชนเพื่อสร้างการรับรู้ต่อนโยบาย
และการดำเนินแผนงานโครงการของรัฐบาลในรอบ สาม ปี
รวมทั้งรับฟังความคิดเห็นจากประชาชนในพื้นที่
ถ้าทุกคนร่วมมือกันทำร่วมมือกับรัฐบาลนี้แหละครับ
มันอำนาจอยู่ที่ท่าน ท่านจะเลือกอะไรไงก็ว่ามาแล้วนะ
พูดท่านรักผม ผมรู้ว่าในห้องนี้ไม่ค่อยรักผมอะรู้ป่ะ
ไหนใครรักยกมือก่อน

Iya lah.
เรื่องของท่านนะ
ผมก็ไปอ้อนอะไรกับท่านไม่ได้อยู่แล้วล่ะ

ร่วมมือกันเราหน่อยนะ
ยกรัฐมนตรียังร่วมประชุมยุทธศาสตร์และแนวทางการพัฒนาภาคเหนือ

ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
และผู้ว่าราชการจังหวัด สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือ
เพื่อผลักดันการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมของพื้นที่
รวมไปถึงติดตามความก้าวหน้า การบริหารจัดการน้ำตามโครงการบริหารจัดการน้ำพื้นที่ลุ่มต่ำ ทุ่งบางระกำ
หรือโครงการบางระกำโมเดล หกสิบ ข้ามมาที่จังหวัดสุโขทัย
นายกรัฐมนตรีเข้ากราบสักการะพระอาจนะที่วัดศรีชุม โดยนายกรัฐมนตรีโบกมือทักทาย
และร่วมถ่ายภาพกับนักท่องเที่ยวอย่างเป็นกันเองด้วยสีหน้ายิ้มแย้ม
ก่อนจะมาพบผู้นำท้องถิ่นของจังหวัดสุโขทัยที่นำโดยนายสมศักดิ์เทพสุทิน
อดีตรองนายกรัฐมนตรี เพื่อรับทราบปัญหาความเดือดร้อน
และรับฟังข้อเสนอแนะตลอดจนเป็นการสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจ
ระหว่างรัฐบาลและผู้นำท้องถิ่น ส่งท้ายภารกิจลงพื้นที่
ด้วยการนั่งรถรางชมความงามของอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัย
สักการะพ่อขุนรามคำแหงมหาราช เปิดตลาดวัฒนธรรม
พร้อมเดินชมตลาดประชารัฐ ถนนสายวัฒนธรรม แปดร้อย ปีกรุงสุโขทัย
ขณะที่ทางจังหวัดก็จะเต็มการแสดงทางวัฒนธรรมไว้รอต้อนรับ ทั้งระบำสุโขทัย
และการร้องเพลงสะพานต้อนรับนายกรัฐมนตรี
ไม่ไกลสิ่งที่ฝันไว้ จะกลายเป็นจริง ผมก็จะ
ทำหน้าที่แบบที่เด็กร้องเมื่อกี้คือเป็นสะพานให้กับทุกคนได้
ได้ข้าวข้ามก้าวข้ามไปเหยียบผมไปได้เลยนะ
รัฐบาลนี้พร้อมจะเป็นสะพานให้ทุกคน ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน